ต่อเนื่องจากหนังสือพิมพ์ไทยรัฐวันนี้หน้า

ในสมัยของรัฐบาลอดีตนายกยิ่งลักษณ์นะครับ
วันนี้มีการเปิดเผยจากอดีตนายกยิ่งลักษณ์บอกว่า
ไม่ได้เซอร์ไพรส์กันกับตัวเลขดังกล่าว

แต่ตอนนี้เตรียมความพร้อมแล้วก็เตรียมข้อมูล
ที่จะมีการแถลงเปิดคดีวันที่ ห้า สิงหาคมนี้นะครับ
หลังจากที่หม่อมหลวงปนัดดาดิศกุลรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
เปิดเผยรายงานความเสียหายจากการบริหารจัดการโครงการรับจำนำข้าว
ในสมัยรัฐบาลนางสาวยิ่งรักชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรี
ซึ่งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้วก็ความผิดทางละเมิดเนี่ยได้สรุปออกมา
พบความเสียหายเป็นตัวเลขถึง สองแสนแปดหมื่นหกพันหกร้อยสามสิบเก้า ล้านบาท
ในส่วนของนายบุญทรงเตริยาภิรมอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์และพวก
อยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยสี่สิบสาม ล้านบาท
ล่าสุดก็มีรายงานนะครับว่าอดีตนายกยิ่งลักษณ์นั้นบอกว่า
ตัวเองเนี่ยไม่ได้รู้สึกตกใจอะไรเพราะเป็นตัวเลขที่เคยปรากฏออกมาให้ทราบก่อนหน้านี้แล้ว
ขณะเดียวกันอดีตนายกยิ่งลักษณ์ยังบอกอีกด้วยนะครับว่าตอนนี้คือเร่งเตรียมความพร้อมทั้งเอกสารข้อมูลต่างๆ
เพื่อใช้ในการแถลงเปิดคดีปล่อยปละละเลยให้เกิดการทุจริตในโครงการรับจำนำข้าวด้วยตัวเอง
และเตรียมตอบคำถามฝ่ายโจทก์นัดแรกวันที่ ห้า สิงหาคมนี้ ที่ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองนะครับ
แล้วก็บอกอีกด้วยนะครับว่าตอนนี้มีความพร้อมมากกว่าร้อยละแปดสิบแล้ว ค่อนข้างจะมั่นอกมั่นใจพอสมควร
ส่วนกรณีที่มีการส่งต่อข้อความลงชื่อนางสาวยิ่งลักษณ์ เรื่องนี้นะครับก็มีการชี้แจงเกี่ยวกับการขึ้นศาลในวันที่ ห้า สิงหาคม
พร้อมทั้งกล่าวขอบคุณประชาชนที่เดินทางมาให้กำลังใจ รวมไปถึงจะต่อสู้บนสนามประชาธิปไตย และตำหนิอีกฝ่ายที่ไม่ให้ความยุติธรรมนั้น
นี่คือข้อมูลคร่าวๆโดยสรุปที่มีการส่งต่อข้อความดังกล่าวไปเนี่ยนะครับ
แหล่งข่าวใกล้ชิดของอดีตนายกยิ่งลักษณ์ยืนยันว่าข้อความดังกล่าวนั้นไม่ใช่ข้อความที่เขียนโดยนางสาวยิ่งลักษณ์และไม่ทราบว่าบุคคลใดเป็นผู้เขียน